หนุ่มเมืองเพชรค่ะมีอาชีพปล่อยพระเครื่องให้เช่านะคะ
เดินทางมาจากเพชรชบุรีค่ะมาด้วยรถจักรยานยนต์
บอกว่าจะมาปล่อยพระให้เช่าแถวตลาดย่านบางแคร์
ระหว่างที่หาโรงแรมอยู่เพราะว่ามืดแล้วนะ
ต้องการจะเข้าโรงแรมนอนพักผ่อนก่อน
ไปเจอกลุ่มคนร้ายค่ะใช้ท่อแป๊บตีแสกหน้าเข้ามาเลยนะคะ
ทำให้เนี่ยปูดบวมแบบนี้เลยนะคะแล้วเอากระเป๋า
ซึ่งเขาเตรียมพระเครื่องมาแล้วมีเงินสดอยู่ในนั้นเนี่ย
เอาไปเลยนะคะเจ้าหน้าที่มูลนิธิการกุศลสมุทรสาคร
นำตัวในพัฒนาการนภาเกียรติอายุสี่สิบสองปี
เป็นชาวจังหวัดเพชรชบุรีค่ะเอามาส่งที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
หลังจากถูกคนร้ายทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บใบหน้าปูดบวม
และมีเลือดไหลออกมาเนี่ยนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนายพัฒนาการขี่รถจักรยานยนต์
มาจากเพชรชบุรีพอขับมาถึงสมุทรสาคร
บอกว่าตรงนั้นมันมืดมากแล้วกำลังจะหาโรงแรมเข้าพัก
แต่มาถูกก่อเหตุทำร้ายร่างกายนะคะบอกว่ามีคนร้ายมาสามคนค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบแล้วก็ใช้อาวุธเป็นแป๊บท่อเหล็กความยาวประมาณ
ไม้บรรทัดเศษตีเข้าที่บริเวณปากทางเข้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ตรงนั้นเขาบอกทางมันค่อนข้างมืดนะ
จากนั้นขี่รถจักรยานยนต์มาหลบหนีอยู่ในเพลิงข้างทาง
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุที่ถูกตีสองร้อยเมตร
แต่คนร้ายยังตามมาอีกนะแล้วก็มาแย่งกุญแจรถโยนทิ้งไปก่อน
หลังจากนั้นเอากระเป๋าสะพายเข้าไปหนึ่งใบ
ในกระเป๋ามีพระเครื่องที่เตรียมจะเอาไปวางให้เช่าที่บังแค
นอกจากนี้ยังมีสร้อยคอกับสิงซึ่งเป็นเครื่องรางที่ห้อยติดกระเป๋าด้วย
รวมถึงเอกสารสำคัญต่างคือเอาไปหมดเลยอะ
จากการสอบถามนายเอกสิทธิ์พลอยศรีเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
การกุศลสมุทรสาครจุดกิโลเมตรที่สองเล่าว่า
ตอนที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิเข้าไปรับตัวผู้บาดเจ็บ

ถูกของแข็งตีทั่วหน้าใบหน้าปูดบวมเลย
เลือดไหลแล้วก็มีแผลฉีกในช่องปากด้วย
คนเจ็บพูดเพียงแค่ว่าปวดหัวมากปวดหัวมาก

ส่วนทางด้านคดีค่ะร้อยตำรวจเอกจำนงเนยขำ
เป็นรองสารวัตรสอบสวนสพยบางน้ำจืดผู้รับผิดชอบคดีนี้
บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเกี่ยวกับเรื่องของ
ลักษณะ รูปภัณฑ์สันธารคนร้ายนะคะซึ่งก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่า
เหตุที่เกิดขึ้นเป็นการทำร้ายร่างกาย
ส่วนทรัพย์สินที่ผู้เสียหายอ้างว่าถูกขโมยไปไม่เป็นความจริง
สินทั้งหมดถูกเก็บไว้ที่เจ้าหน้าที่แล้วซึ่งหลังจากนี้
สอบปากคำตรวจหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อติดตามคนร้าย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ